สู้
พบกับนักสู้คนต่อไปเขาเป็นใครอะไรกันยังไง

ผมชื่ออดุลครับ ชื่อเล่นครับ
ชื่อจริงนายกฤษณพงษ์พงษ์เกษมศิริครับ
อยู่บ้านโคกกระเบื้อง ตำบลโคกกระเบื้อง อำเภอบ้านเหลื่อม
จังหวัดโคราชเมืองย่าโมครับผม
อาชีพทำไร่ทำนาครับ
เรื่องที่กุ้มใจมากที่สุดก็เรื่องหนี้เรื่องสินนี่แหละครับ

ทุกคนก็อยากจะให้ครอบครัวของเรานี่เจริญรุ่งเรือง
อยากจะก้าวหน้าอยากจะเทียบเทียมเขา
แต่ว่าบางทีวาสนาหรือว่าการที่ทำลงทุนอะไรลงไปนี่
มันจะไม่ประสบผลสำเร็จเหมือนกันหมดทุกคน
บางคนทำประสบผลสำเร็จเขาก็โอเค
แต่ว่าเราเห็นเขาได้เราก็อยากได้เหมือนเขา
คือเราไปกู้เงินนอกระบบมาตอนแรกนะ
แสนกว่าบาทเราไปลงทุนปลูกอ้อยปลูกมัน
พอดีฝนมันแรง แล้วก็ราคามันก็ไม่ไม่ได้ตามที่เป้าหมายที่เราลงทุนไป
มันก็ขาดทุนพอปีที่สองมาจะแก้มือ
ก็ไปกู้เขามาอีก ก็ไปปลูกก็แรงอีก
ผลสุดท้ายเราก็เลยติดหนี้ไปยืมธกสมาใช้หนี้นอกระบบเอา
แต่ตอนนี้มันก็ยังติดหนี้ทกศอยู่สองแสนกว่าบาทนี่แหละ
เครียดมากดอกมันก็ท่วมท้นขึ้นมา
เขาก็เร่งเราหาเงินให้เขาไม่ได้
เราก็เลยเครียดก็บางทีกินอะไรก็ไม่ได้ค่ะ
ทั้งก็โรคของเราด้วย
แฟนผมก็เป็นโรคกระดูกทับเส้น
บางทีเนี่ยขาก็ชา

แล้วก็เป็นโรคกระดูกกระดูกพลุนด้วย
ส่วนผมก็เป็นกระดูกทับเส้นตรงนี้
มันจะปวดมากแล้วก็ชา
ชามึนบางครั้งน่ะเดินไม่ได้อยู่สองสามวันก็มี
หมอมหาราชโรงพยาบาลเขานัดผ่าห้าครั้ง

เพราะว่าคนที่เขาไปผ่ามาน่ะ
บางครั้งเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปเลย
ถ้าเกิดผมไปผ่าเกิดเป็นอะไรมาเขาจะลำบากมากถ้าขาดผม
ตอนพ่อเป็นหนักไม่มีอะไรกินเลยฮะ
เพราะว่าต้องรอพ่อคนเดียวเพราะแม่ก็ทำอะไรไม่ได้
แม่เป็นหนักกว่าพ่ออีกแต่ว่าพ่อแกพอทำงานได้ครับ
พ่อผมเป็นคนขยันครับขยันทำงาน
แล้วก็เป็นคนรักครอบครัวครับรักลูกรักเมียครับ
ก็อยากบอกว่าผมรักพ่อครับ และผมจะเป็นคนดีของพ่อครับ
จะเป็นคนดีของสังคมด้วยครับ
ถ้าสมมุติว่าผมร้องได้เงินมาเนี่ย
จุดแรกผมจะเอาไปใช้หนี้ก่อน
คือมันจะได้ให้ชีวิตของเราเนี่ยจิตใจของเราจะได้ดีเบิกบานขึ้นมา
เวลาเขามาทวงหนี้เวลามีจดหมายมา
เวลาคนเขามาทวงหนี้มาเราไม่มีอะไรที่จะใช้หนี้เขานี่

ถ้าไม่ถูกใครก็ไม่รู้หรอกเรื่องหนี้เรื่องสินเนี่ย
แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นหัวใจของผมเลย
คือทุนการศึกษาให้กับลูกผมกำลังเรียนอยู่นี่แหละครับ

ผมใช้นี้แล้วผมก็เอามาให้เป็นทุนการศึกษาของลูกผมครับ

ดุลจับเขียวถือไมค์หัวใจไม่เคยท้อครับ
ร้องได้ให้ล้าน
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ทางนี้เลยครับตรงกลางนี้นะครับคุณมนตรี

เห็นเรื่องราวชีวิตแล้วคุณอรุณเป็นคนที่ไหนครับ

พูดถึงว่าคำว่าเมียไม่มีหมายถึงไม่มีทรัพย์

ตกร่องป่องชิ้นกับเขานี่เพราะว่าความหล่อของเขา
คือเราไปเล่นหมอลำด้วยกัน

อ่ามานั่งให้เฮาแต่งตัวซุมื้อซุมื้อ
โอ้ยได้รถได้ศาสตร์เนาะเพราะว่าเนาะ

เขาสินั่งอยู่จังซี่เฮาสินั่งอยู่ทางหน้าเขาได้ ค่ะ

จังแม่นเฮาจังแม่นเขาตลอดเขาหา อ่าอยู่

ก็ต้องขยับซับซับเข้ามา
คือสำหรับเดี๋ยวเดี๋ยว
สำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่เข้าใจนะคะ

แต่ว่าถามว่าทำไมดิฉันเข้าใจพอดีแม่ส่งไปเรียนภาษาที่นั่นนะคะ
เขานั่งขัดสมาธิคุณป่าแล้วก็แต่งหน้าทีนี้ก็ไกลไป
คุณผู้ชายนี่เขาก็เลยแบบว่าเอ๊ะทำไงดีจะได้ไปใกล้
นั่งขัดสมาธิแล้วก็ขยับตัวเองเข้าไปซับเข้าไปอย่างนี้ไปใกล้ ขัดให้
ถัดเข้าไปถัดเข้าไป ที่นี่ก็เลย
ก็เลยคิดว่า เออ บุคคลคนนี้นี่นิสัยดี
เราไม่กินยาบสูบเนาะ อืม
อันนั้นก็เลยได้เป็นแฟนกันแล้วพูดถึงความหล่อล่ะ
ตอนนั้นเขาหล่อขนาด ไหน เขาก็หล่ออะค่ะ เพราะว่าเพราะว่าผมเขามีครบเบิร์ดน่ะ
ค่ะ ลาออกอยู่บ่ ไปทำงาน ที่นี่ให้ ให้ไปทำงาน ให้ไปทำงานอยู่โรงย้อม
พอกลับมาหัวหล่อนแกกแสกมาก

การงานตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นหมอลงหมอลำอะไรกันแล้ว

ต้องหาอาชีพอื่นก็มาทำไร่ทำนา

ก็เลยมาคิดว่าเราน่าจะทำบ้าง

ครับ ก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ย
เรามีความรู้เรื่องนี้อยู่หรือเปล่า

ตรงนี้เกิดต้นหนึ่งแล้วก็ไปตรงโน้นบางที
บางทีเนี่ยก็เป็นแถวเป็นแถวไปมีไม่ไม่ถึงสิบต้นก็มี

ครับ เราจะเอาก็ไม่ได้
แล้วก็เลยไปไถไถแล้วก็ปลูกปลูกมันทีนี้

ทีนี้เอาใหม่คิดบวกเริ่มกันใหม่
ปลูกมัน ใช้ใช้ใช้สมองใหม่ใช้สมองใหม่ อะ
ลูกมันทีนี้มันก็เลยขึ้นเก็บขายได้ราคา
คือปลูกมันนี่ก็พอได้อยู่หรอก
พอพอได้ทุนคืนแต่ไอ้เงินที่เราเอาเงินนอกระบบมานะ
แสนกว่านะดอกดอกที่

ก็ดอกเบี้ยต่อเดือนเลยร้อยละสาม

หลังจากที่ไปกู้เงินนอกระบบมาแล้ว
ก็เลยไปกู้เงินในระบบคือกู้ทกศเอามาใช้เงินนอกระบบ ค่ะ

เดี๋ยวนี้ก็สองแสนกว่าบาท

นอกระบบก็ยังยังเหลืออยู่

พี่อดุลรวมนอกระบบและทคศด้วยเบ็ดเสร็จ
พี่เป็นหนี้อยู่ตอนนี้เท่าไหร่

คือถ้าได้สามแสนนี่หมดปิดหมด

ทั้งนอกทั้งในระบบทั้งหมด
ก็คือประมาณนี้ถ้าไม่มีอันนี้อย่างเดียว
จะมีกระจิตกระใจมีสมองปลอดโปร่ง
ทำงานคิดอะไรต่อไปได้
ครับคุณอรุณครับรายการร้องได้ให้ล้านนะครับ
ลูกทุ่งสู้ชีวิตของเรามีเงินทุน สูงสุดนะครับ
ให้คุณเอาไปแก้ปัญหาชีวิตของคุณเองเนี่ย
ถึงหนึ่งล้านบาทเรามีให้ถึงหนึ่งล้านบาทถ้าทำได้
คุณอดุล บอกผมมาครับ
คุณอรุณต้องการเงินจากรายการของเรา
เพื่อจะเอาไปสู้ชีวิตเท่าไหร่ครับ

แสนห้าครับ สามแสนห้า

ผ่านเพลงแรกไปก่อน

สู้ไหมครับ โอ้โห สู้ครับ แข็งแรงหนักแน่น ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่ง มาเลยครับ
ได้ไหมเป็นเพลงที่คิดว่า
ก็เพลงนี้เพิ่งมาฟังไม่กี่วันนะครับ

มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายนะครับคุณอุรุ
คุณอดุลสามารถเลือกได้ตลอดทั้งการแข่งขัน
กว่าคุณอดุลจะลงไปเนี่ยสามแผ่นป้าย
จะใช้ทีเดียวหมดเลยก็ได้หรือจะใช้ทีละแผ่นก็ได้
คุณอดุลครับ ตัวช่วยคุณอดุลจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้ครับ

แผ่นที่หนึ่งถึงแผ่นที่หก แผ่นไหนครับ

มาดูกันครับตัวช่วยแผ่นที่สี่ในเพลงที่หนึ่งของคุณอดุลนะครับ

แผ่นที่สี่ก็คือข้ามเพลงนี้ไปเลยครับ ผ่านไปแล้วเพลงแรกรับไปแล้วชิวๆหมื่นหนึ่งหนึ่งหมื่นบาทครับ หนึ่งหมื่นบาทรับไปเลยสำหรับเพลงที่หนึ่งแต่ถ้าจะไปถึงเพลงที่เก้าเนี่ยโชคอย่างเดียว
คงไม่ได้นะครับต้องมีความสามารถประกอบกันด้วยมาถึงเพลงที่สองกันเลยนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สอง มาครับ
ไม่รู้ว่าพี่อดุลร้องได้ไหมแต่ว่าด้วยหน้าของศิลปิน
คนนี้มีความคล้ายคลึงกับเราสูงมากด้วยนะคะ ก้องห้วยไร่อันนี้เพลงก้องห้วยไร่ก้องห้วยไร่หล่อนะนี่ถ้า ที่ที่เป็นฝาแฝดกันเหรอ

ทุมราชอุ้ยหล่อนหนักเข้าไปอีกพี่อดุล ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในยุคเลย
อันนี้ไม่ได้เลยเหรอ เพลงนี้ก็ไม่ได้

ก็ลูกชายเขาฟังบ่อยนะฮะ

ประมาณประมาณสายันบ้าง
ยอดรักบ้าง จ้ะแต่วันนี้
เปิดโป๊ะมากล้องห้วยไล่มึนตึบอยู่บ่
เอาล่ะ คงต้องใช้แผนเดิมกันอีกแล้ว
ตัวช่วยตัวทีเด็ดก็ออกไปแล้ว

จะสู้หรือจะหยุดครับ

พี่อดุลมาก เปรียบประหนึ่งว่าขาร้องได้แน่นอน
เพื่อนเอ้ย มาถึงตัวช่วยกันล่ะครับ

ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power

พี่อดุล สุนทร เดี๋ยวตอนนี้เราจะโทรหาเพื่อนพี่อดุลนะ คุณสุนทรนะคะ ให้เบอร์มาแล้วเนาะขออนุญาต พี่สุนทร คุณสุนทร ฮัลโหลสวัสดีครับ คุณสุนทร สวัสดีค่ะ เราโทรจาก
รายการร้องได้ให้ล้านทางไทยรัฐทีวีนะคะตอนนี้คุณพี่อดุลมาแข่งเล่นเกม
กับเราแล้วมีปัญหานิดหน่อยนะคะอยากจะให้พี่สุนทรช่วยและนี่คือเพลงโจทย์ค่ะ เดี๋ยวให้คุยกับพี่อดุลนะมีเวลาหนึ่งนาทีนะคะ อะ พี่คุยได้เลยค่ะ อ่า ถามได้เลยครับ ถามได้เลยครับครับผมครับ

อีกหนึ่งตัวคุณอดุลตัดสินใจเองกันแล้วกันนะครับว่าจะใช้ต่อหรือไม่ใช้บอกผมมาครับตกลง

ใช้ครับ ใช้ครับ ใช้ครับ เยี่ยมค่ะ ตอนนี้ แผ่นที่สี่แผ่นที่ห้าเลือกไปแล้วนะครับเหลือแผ่นที่
ช่วยแผ่นที่สามนะครับ ก็คือ เพลงเก่งของคุณครับ ผมบอกแล้วว่าตัวช่วย

ช่วยได้ในสถานการณ์แบบ
นี้มาในเวลาที่ต้องการพอดีทีเดียวนะฮะ พี่อดุลเพลงเก่งที่พี่ให้ไว้กับทางรายการเนี่ยเพลงอะไร อืม สัญญาเป็นสายันครับ
ใจร้องให้ดีแต่อย่าถึงเครียดอย่าถึงเกร็งเดี๋ยวมันจะผิดพลาดนะครับแล้วก็ร้องไปเรื่อยอย่าหยุดเองร้องไปจนกว่าเพลงจะจบดนตรีจะจบนะครับ

เพลงที่สองมูลค่า สองหมื่น บาทคุณอดุลร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ เพลงที่สองมูลค่า สองหมื่น บาท